ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการเย็นเมื่อวานนี้
ผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไปแล้วเขาพลัดตกคลอง

คนขายลอตเตอรี่ขี่จักรยานผ่านมาเขาก็กระโดดลงไปช่วยเลย
คือน้ำแบบนี้ลักษณะแบบนี้น่าจะช่วยได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ใครจะไปคิดว่าไฟมันรั่ว
มันมีไฟรั่วไม่รู้สายไฟเส้นไหนได้ยังไงมันไฟมันรั่วอยู่ในน้ำ
กลายเป็นว่าแทนที่จะรอดเสียชีวิตทั้งคู่
เสียชีวิตทั้งคู่นะฮะ
คือชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าทีแรกเนี่ยจะไปช่วยเหมือนกัน

คนขายลอตเตอรี่กระโดดลงไปช่วยผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์ตกคลองไปแล้ว
แล้วเหมือนกับเขาจมหายเงียบไปทั้งคู่เลย
ต้องขึ้นมากันนะครับสุดท้ายแจ้งเจ้าหน้าที่มาฮะ
มาตัดฟงตัดไฟแล้วถึงไปงมศพขึ้นมาได้
แต่คำถามก็คือว่าเขาควรจะต้องมาตายกันอย่างนี้หรือ
จักรยานยนต์ตกคลองแล้วมีคนลงไปช่วยก็น่าจะช่วยกันทัน

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

คือถนนเรียบคลองลาดกระบังนะครับ

ในพื้นที่หมู่ห้าตะมนราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

มีนายสุกวีกวักฮิรันอายุ ยี่สิบหก
นี่คือคนขี่จักรยานยนต์ที่ตกลงไปคนแรก

ส่วนนายอัศวินศรีสลับอายุ๓๐
พ่อค้าขายลอตเตอรี่เนี่ยขี่จักรยานผ่านมาเห็นพอดี
พลเมืองดีฮะ อืม

ปรากฏว่าถูกไฟดูดนะฮะ
เสียชีวิตจมหายไป

มันมีกระแสไฟมันรั่วลงไปครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าต้องมาแล้วมาตัดไฟนะฮะ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบความคืบหน้าเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ

ภูมิในการการไฟฟ้าเขตบางพลี
ก็คือนายยะโสธรสุขประสงค์นะฮะ

เรื่องที่เกิดขึ้นก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองศพ
หลังเกิดเหตุทางการไฟฟ้านครหลวงลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้ว
เบื้องต้นพบว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วลงคลองจริงฮะ

แต่เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
ก็ไปพบว่า มันรั่วจากตัวโคม ไฟฟ้าส่องสว่าง นะครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ตัวโคมตัวนี้ มันจะมีไฟตอนกลางคืน
กลางวันจะไม่มีไฟ นะครับ
อ่าตอนนี้มันก็เมื่อวานเนี่ย
นะครับก็ยังมาหาสาเหตุอยู่ว่าทำไมมันถึงมีไฟได้ยังไง

ถือว่าเราจะช่วยเรื่องมนุษยธรรมกำลังพิจารณาอยู่นะครับ

ก็เดี๋ยวคงทางฝ่ายกฎหมายเขาอีกทีหนึ่ง
คือถ้าฟังจากท่านผอการไฟฟ้าเขตบางพลีเนี่ย
มันคงเป็นไฟส่องสว่างแบบเซ็นเซอร์

กลางวันมีแสงสว่างจากพระอาทิตย์แสงอาทิตย์มาเนี่ยมันจะดับ
แต่ท่านบอกท่านก็ยังไม่เข้าใจว่าตอนกลางวันมันติดเนี่ย
ตอนที่เกิดเหตุมันติดแล้วไฟมันรั่วลงไปได้ยังไง

ต่อให้กลางคืนไฟติดเนี่ยไฟมันก็ไม่ต้องต้องไม่รั่วนะฮะ

จะติดจะดับตอนไหนก็แล้วแต่เนี่ยไม่งั้นยุ่งนะฮะ
คนลงไปนี่ถูกไฟช็อตตายกันหมดนะครับ
ท่านผู้ชมครับนายกองค์การบริหารส่วนตะมนต์ราชาเทวะ
ก็คือนายทรงชัยนกขมิ้นซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่
บอกกับเราว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทางอบตคงไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้
ตอนนี้กำลังหารือร่วมกับการไฟฟ้าเขตบางพลีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยไฟมันรั่วไหลจากตรงไหนยังไง
แล้วก็ต้องช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่เสียชีวิตด้วยสำหรับครอบครัวของเขา
แล้วต้องหาทางป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ส่วนเรื่องคดีความพนักงานสอบสวนสพบางแก้ว
วันนี้ได้ส่งหนังสือเชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งการไฟฟ้าบางพลีอบตราชาเทวะ
มาให้ปากคำนะครับเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
เพราะเรื่องนี้มันมีไฟฟ้ารั่วจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพ
เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานไหน
ก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป
ส่วนที่นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรุบดินนะครับ
วันนี้ภรรยาของพ่อค้าลอตเตอรี่พ่อค้าลอตเตอรี่ก็คือคุณอัศวินศรีสลับ
นี่ต้องบอกว่าเขาเป็นพลเมืองดีนะ นี่ฮะภรรยามาติดต่อขอรับศพสามีนะครับ ค่ะ
บอกว่าจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่บุรีรำ
เธอบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานี่ฮะ พูดแบบโอ้โหทั้งน้ำตา
เธอบอกเธอเสียใจมากความรู้สึกมันบรรยายไม่ถูกอะ
สามีลงไปช่วยคนตกน้ำแท้แต่ต้องมาตาย
เพราะความสะเพราของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องระบบไฟฟ้าไม่เรียบร้อย
ผลชนะสูตรของหมอเนี่ยออกมาเนี่ยภรรยาของพ่อค้าลอตเตอรี่บอกนะครับ
ผลชนสูตรเนี่ยสามีไม่ได้จมน้ำเสียชีวิตนะฮะ
แต่เกิดจากถูกไฟฟ้าช็อตนะครับ
ถ้าไม่มีกระแสไฟฟ้ารั่วเนี่ยเธอเชื่อว่าสามีเธอกับคนขี่จักรยานยนต์เนี่ย

อยากให้เข้ามาดูค่ะอยากเข้ามาช่วยเหลือ
เพราะเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิด

แต่กลับต้องมาเจอแบบนี้
ทางวันนี้ทางไฟฟ้าเรียกเข้าไป
ให้แบบช่วยงานศพหมื่นหมื่นนึง
พวงเหรียญพวงพวงหลีดอะพันหนึ่ง
นี่คือเบื้องต้นแล้วเขาจะติดต่อกลับมาอีกทีนึง อืม ตัวคุณพี่เองมองว่าเป็นความสะเพร่าของเจ้าหน้าที่ไหม ในเรื่องของสถานที่ ก็อาจจะเกี่ยว สามโมงเช้า ส่วนอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตก็คือนายสุก
ก่อนเกิดเหตุลูกชายจะแวะไปกินข้าว
เที่ยงที่บ้านป้าบ้านอยู่แถวนั้นนั่นแหละ เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยแม่
มองว่ามันคือความสะเพราความบกพร่องของเจ้าหน้าที่
ไม่ตรวจสอบดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ปลอดภัย

รั่วที่เสารั่วที่เหล็ก
รั่วที่ราวสะพานหรือว่ารั่วลงไปในคลองในน้ำ

ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมีลางอะไรบอกเหตุไหม
คุณแม่บอกว่ามันก็มีปลายเดือนก่อนสามีเนี่ยฝันบอกว่าฟันบนหัก
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้น
คิดว่าเกิดจากความสับเพ่าของเจ้าหน้าที่แน่นอนค่ะ
เพราะว่าการทำงานนะคะคิดว่าควรที่จะตรวจตานะคะ
คือจะยังไงก็แล้วแต่การบริหารจัดการของเขาเนอะ
แล้วเนี่ยพอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอย่างเงี้มันคือการสูญเสีย
ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเอากลับคืนได้
เมื่อคืนฉันฝันว่าฟันข้างบนหลุดออกมานะคะ
หรือหักอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละก็เลยบอกอ๋อถ้าข้างบนอะเคยได้ยินมา
ว่าเป็นญาติข้างพ่อก็เลยบอกเขาอย่างนี้
แต่เราไม่คิดว่ามันจะเจอกับตัวเอง
อย่างที่คุณแม่ของคุณสุวีบอกเนี่ยถูกเลยนะฮะ

คืออย่าให้มารู้กันเพราะว่ามีคนตกลงไปในน้ำ

เพราะว่าประชาชนโดยทั่วไปไม่รู้หรอก ใช่
รั่วอยู่นานแค่ไหนแล้วนะ คุณเขียนมาสอนเราเดินเนี่ยเราจะเดิน
ไปไหนก็แล้วแต่เราไปเผลอจับนู่นนี่นั่นเรารู้ไหมไฟมันจะรั่ว นี่นะฮะ ครับ จริงอันตรายมากจริงค่ะ ฝากหน่อยนะคะ